อีกหนึ่งเรื่องหน่อยนะคะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ปราจีนบุรีค่ะคุณแม่คนนึงค่ะมาร้องขอความเป็นธรรมบอก
ว่าเธอเจ็บท้องคลอดไปที่โรงพยาบาลไปคลอดลูกหมอไม่ค่อยใส่ใจดูแลปล่อยให้
ปวดท้องคลอดเบ่งคลอดเองจนน้ำคร่ำแตก

เสียงแรกที่ได้ยินไม่ใช่เสียงร้องของลูกนะคะ
แต่เป็นเสียงที่หมอพูดขึ้นมาว่าทำไมเด็กตัวเขียวแบบนี้
แล้วคำถามต่อมาที่ถามที่คุณหมอพูดขึ้นมาก็คือ
คุณแม่ติดยาหรือเปล่า

หมอส่งลูกของเธอไปที่อีกโรงพยาบาลหนึ่ง
แล้วลูกของเธอก็เสียชีวิต
แม่ที่คลอดออกมายังไม่ทันได้เห็นหน้าลูกของตัวเองเลย

ถูกต้องเหตุการณ์นี้ค่ะนางสาวสุภาวันมรมาศนะคะ
เป็นชาวตำบลหาดนางแก้วอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี

เล่าให้ฟังว่าปวดท้องคลอดแล้วญาติเนี่ยพาไปโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
บอกว่าหมอไม่ค่อยใส่ใจดูแลขาดจัญญาบัน
รอจนน้ำคร่ำแตกต้องนอนปวดเบ่งเอง

ตอนทำคลอดยังถูกหมอหยิกที่ขาอีก
แต่อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะว่าหมอหยิกให้สติหรือเปล่า
และที่สำคัญหมอถามเธอหลายครั้งมากว่าติดยาหรือเปล่า
พอคลอดออกมาลูกเธอเนี่ยตัวเขียวขาดออกซิเจน
ได้ยินเสียงหมอคุยกันว่าทำไมเด็กตัวสีผิวเป็นแบบนี้

แล้วเด็กก็ถูกส่งไปที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศ
แล้วเธอก็ได้รับข่าวร้ายโดยทางโรงพยาบาลแจ้งว่า

หมอที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศบอกว่า
ถ้าส่งเด็กมาเร็วกว่านี้น้องอาจจะรอด
เธอเลยอยากเรียกร้องขอความเป็นธรรมจากโรงพยาบาลที่ทำคลอด
เพราะตัวของเธอเองรวมทั้งสามีและญาติทุกคนเนี่ย
ติดใจกับสาเหตุที่น้องเสียชีวิตค่ะ
หนักขึ้นเรื่อยเพราะปากมดลูกมันเปิด
แล้วพอเวลาประมาณห้าโมงกว่า
น้ำค่ำแตกคาเตียง
เราไม่รู้เปิดแก๊สเป็นแล้วลมเละ

แบบเหมือนมันเบ่งเอง

หมอแค่พูดว่าน้ำค่ำแตกเลย
พอเวลาหกโมงเขาก็พาหนูไปห้องคลอด ให้หนูนอนรอ นอนรออยู่บนเตียง
ซึ่งนางสาวสุภาวันบอกเลยนะคะว่าหลังเกิดเหตุตัวเธอแล้วก็ญาติเนี่ยยังคงติดใจสาเหตุการตาย
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็บอกค่ะว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวให้ไปพบผู้อำนวยการโรงพยาบาล
เพื่อรับฟังคำชี้แจงแล้วก็พูดคุยทำความเข้าใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ